อีกเหตุการณ์หนึ่งก็ตามตัวคนที่ก่อเหตุเหมือนกันครับ
แต่ว่าคราวนี้เป็นแท็กซี่นะที่ขับฝ่าสัญญาณไฟนะครับ
แล้วก็ไปชนรถยนต์กลางแยกนะครับแถวคันนายาวนะฮะ
ปรากฏว่าฝ่ายที่ถูกชนตอนนี้อาการเขายังสาหัสอยู่เลยนะครับ
เลือดข้างในสมองอะ เดี๋ยวดูนะครับ
เข้ามานี่ นี่ฮะ
สัญญาณของเขาเนี่ยคือไฟเขียวนะครับ ของฝั่งที่ขับรถมาเนี่ย
แล้วคนขับรถยนต์ที่ถูกชนนะตอนนี้ภรรยาบอกว่าแพทย์บอกว่าให้ทำใจนะฮะ
อาการหนักมากนะครับนี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะครับ
ที่ขับมาแล้วก็มีสัญญาณไฟเขียวเลี้ยวขวาเขาก็เลี้ยวขวา
แท็กซี่สีเหลืองเมื่อสักครู่นี้ฝ่าสัญญาณไฟแดงมาชนเต็มแรงนะครับ
แล้วภาพก็ตัดไป คลิปนี้ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กที่โพสต์เอาไว้
บอกว่าเป็นน้องชายของคนขับรถที่ถูกชนนะ
ก็คือน้องชายของคนเจ็บ ระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันพระรหัสสบดี
ที่สิบห้าสิงหาคม จากคลิปจะเห็นว่าฝั่งรถพี่ชาย
ของเขาเป็นไฟเขียวไม่ได้ขับเร็วด้วย
คู่กรณีขับฝ่าไฟแดงมาด้วยความเร็วแล้วก็ชน
ซึ่งณขณะนี้ยังหลบหนีอยู่ นะนี่หลังเกิดเหตุนะฮะ
แล้วพี่ชายเขาก็ยังไม่ฟื้นนะครับตอนนี้เลือดคั่งในสมอง
หมอบอกว่าอาจเป็นเจ้าชายนิทราได้จึงอยากให้ผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบ
รู้ชื่อคู่กรณีแล้วชื่อนายสมพบนามสกุลราชา
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวอยู่นะครับอ่า
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะ
คงจะใช้วิธีในการตามตัวก่อนนะครับอ่า
ส่วนผู้เจ็บนะครับวันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่ม
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ก็ไปคุยกับภรรยาของคนเจ็บนะฮะ
ก็ได้รับการอนุญาตจากทางอ่า
ภรรยาทางญาติทางโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ภรรยาของคนเจ็บชื่อนางวรางรัฐนะครับบอกว่า
ยังทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนเกิดเหตุเธอก็โทรหาสามี
วางสายกันได้ไม่นานสามีออกจากบ้านเพื่อไปส่งของ
อีกประมาณห้านาทีติดต่อไม่ได้อีกหลังจากนั้นไม่นานมีกู้ภัย
นำโทรศัพท์ของสามีโทรหาเธอ นี่ฮะเธอเล่าไปก็ร้องไห้ไป ค่ะ
กู้ภัยบอกว่าสามีเกิดอุบัติเหตุให้รีบมาที่โรงพยาบาล
เพราะอาการสาหัสไปถึงปรากฏว่าโอ้โหอาการสามี
กระโหลกศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงฮะจากเหตุรถชน
บอกว่าอาการล่าสุดของสามีนะอยากให้ญาติทำใจ
ว่าไม่มีทางฟื้นกลับคืนมาได้อีกแล้ว เพราะเลือดคั่งในสมอง
ตอนนี้สมองไม่รับรู้ความรู้สึกก้านสมองตายไปแล้วกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
น่าจะยื้อชีวิตได้อีกไม่นาน เขาวางสายเสร็จ อีกสี่นาทีต่อมา
นาทีที่ห้ากู้ภัยเป็นคนรับ ออกไปจากบ้านได้ไม่ถึง
สองแยกไฟแดงว่าเขาเคยสั่งเสียไว้ว่า
ถ้าเขาเป็นอะไรไป ให้ถอดเครื่องหายใจเขา
เขาไม่อยากเป็นภาระของใคร
พี่กระซิบข้างหูเขาว่าแป้งบอกพ่อแม่พี่น้องและลูกตัวเองแล้ว
ว่าตัวเองขอไปไม่ให้แป้งมานั่งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว

นี่คือคนที่รักตัวเองนะ
ไม่มีใคร ให้คนที่รักไปจากตัวเองได้หรอก
เอาจริงนะ ถ้าข่าวนี้ออกหรือเห็นนะ
พี่ขอบคุณคนชนบ้าน ที่เหลือลมหายใจแฟนพี่ไว้ให้พี่
ขอบคุณฉันไม่โกรธไม่เกลียดคุณเลย
ขอบคุณที่ไม่ฆ่า
เขาตรงนั้นวันนั้น ไม่โกรธเลยค่ะ
โหสิแล้วอยากจะกราบเท้าเขามาก
ที่อย่างน้อยก็เหลือลมหายใจคน

แล้วคนที่มีครอบครัวทำมาหากินอยู่ดี
ขับรถ เลี้ยวตามสัญญาณไฟไฟเขียวดี

แล้วคนเจ็บเขามีลูกชายนะคะ

เราได้ไปคุยกับลูกชายด้วย

นายธนบดีทงชัย
ก็บอกว่าพอรู้ว่าพ่อประสบอุบัติเหตุ
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นอะไรไม่มาก

แต่พอไปถึงโรงพยาบาลเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
เห็นสภาพพ่อที่นอนอยู่บนเตียง
รู้เลยว่าโอ้โห อาการหนักมาก
แล้ววันนี้คุณหมอก็มาบอกว่าให้ครอบครัวทำใจ
ลูกชายบอกเสียใจมากค่ะที่ไม่ได้บอกลาพ่อสักคำ
อยากให้คนที่ขับรถชนพ่อออกมารับผิดชอบ

แล้วก็อย่าทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ผมไม่อยากให้แบบคนที่ทำให้พ่อผมต้องจากไป
ยังแบบลอยนวลใช้ชีวิตสุขสบาย
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือผมพูดไม่ออกเลยครับ
พอเห็นหน้าพ่อแล้วผมพูดไม่ออก
เวลาพูดผมก็จะร้องไห้เวลาพูดผมก็จะร้อง
เราได้คุยเรื่องคำพูดอะไรเป็นครั้งสุดท้ายกับพ่อเราบ้าง คือก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อย
แบบว่าเราทะเลาะกันมีปากเสียงกันตลอดนะครับ
ก็ยอมรับตรงว่าก่อนหน้านี้ผมกับเขาก็ยังโกรธกันอยู่ครับ
แต่ว่าคือพอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบผมไม่มีโอกาสได้ทำอะไรแบบให้เขาอีกแล้วครับ
ผมแค่บอกรักเขาไม่รู้เลยว่าเขาได้ยินหรือเปล่าครับ

คือ ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมานะครับท่านผู้ชมครับ
ไอ้คนที่ขับแท็กซี่คันนี้มาชนเขาแล้วก็หนีไปด้วยเนี่ย
ปรากฏว่าณขณะนี้ยังไม่เป็นอะไรเลยนะอืม

มีคนที่ให้ข้อมูลแต่เขาบอกเขาขอไม่เปิดเผยตัวตนก็แล้วกัน
เอาเป็นว่าโชเฟอร์แท็กซี่คันนี้ก็คือนายคนนี้

หนีทหารออกมาแล้วก็มาขับแท็กซี่ได้สามวันแล้วก็เกิดเหตุการณ์เมื่อวันพฤหัสที่สิบห้า
ฝ่าไฟแดงแล้วไปชนรถเขาจนเขาบาดเจ็บสาหัส แล้วก็หนีไป
ตอนนี้ไปทำงานเป็นกาดอยู่ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวสามแยกพระประแดง
พักอยู่ที่ซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบสี่
อันนี้มีคนให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
ไม่รู้ว่าถ้าตำรวจได้ข้อมูลเขาอาจจะไปตามอยู่ก็ได้นะแม่
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะต้องบอกว่า มันเลวได้ใจจริงนะ
ก่อเหตุแบบนี้เนี่ยฝ่าไฟแดงมาชนเขาแล้วแบบไม่สนใจอะไรเขาเลยเนี่ยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชภูมิกับการสอนอคันนายาวท้องที่ที่เกิดเหตุบอกว่า
กำลังเร่งรวบรวมหลักฐานต่างแล้วก็ภาพจากกล้องหน้ารถของคนเจ็บ
แล้วก็ให้พนักงานสอบสวนเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ
เชื่อว่าอีกไม่นานเดี๋ยวตามจับตัวได้แน่
มันทำให้ มันจะ คิดยังไงกับชีวิตดีคุณเข็มมาสอน

แต่ถ้าเรามีข้อมูลเบาะแสขนาดนี้เชื่อว่าไม่นานตำรวจก็น่าจะได้ตัว
หรือถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ใช่ผิดคนผมไม่ใช่คนนั้น
คุณต้องออกมาคุณต้องออกมาว่าผมไม่ใช่คนนั้นคุณต้องออกมา